มาสวนเงาะกันบ้างดีกว่าเพราะว่าสวนเงาะที่ยะโสธรเนี่ย
เฟ่เหมือนกันนะที่เนี่ยใครที่ชอบนะมาเลยค่ะ
ที่สวนเงาะแม่อาจบ้านโคกกลางตำบลโคกนา
ที่นี่เป็นสวนผลไม้แห่งใหม่ในจังหวัดเยอะโสธรนะคะ
เจ้าของก็คือคุณสมเสวิคารค่ะ
บอกว่าปลูกผลไม้หลากหลายชนิดนะ
เหมือนกับประหนึ่งจะเป็นภาคตะวันออกของไทย
จังหวัดภาคตะวันออกแต่นี่ยะโสธรเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ

เนี่ยเขาทดลองปลูกมาห้าปีนะ
ปีแล้วห้าปีเนี่ยตอนนี้มีสี่ร้อยกว่าต้น

และช่วงนี้นะจะมีเงาะพันยอดฮิตก็คือเงาะโรงเรียน
และเงาะสายพันธุ์สีทองเนี่ยออกผลผลิตมากมายเลยคุณ
ก็เลยเปิดสวนให้ประชาชนเข้ามาชม
แล้วก็จัดโปรโมชั่นกินเงาะบุฟเฟ่
ราคาแค่ห้าสิบบาท

แต่ถ้าใครนะต้องการจะซื้อกลับบ้านแล้วก็คุณก็ซื้อกลับได้
ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทเท่านั้น

วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้เขาเริ่มเป็นวันแรกนะ
แล้วก็จะจัดจนกว่าเงาะจะหมดสวนวาซาน

นอกจากเงาะแล้วนะยังมีทุเรียนมังคุดและกล้วยอีกด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ

น่าจะหวานเนอะ
เงาะโรงเรียนน้องใบตองมันจะล่อนกรอบขนาดไหน
เออเนี่ยคุณไปเด็ดกินตามสบายเอาแบบว่าคุ้มอิ่มจุกกันไปเลย

เกิดเป็นโรคทางสุขภาพไปอีกก็ไม่ดี
เอาเป็นว่าเอาที่ไหวแล้วกัน
มาวันหลังแล้วกันนะห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้ง้อโรงเรียนยังร่อนขนาดนี้

ไม่ใช่ไม่ใช่นักลงนักเรียนโรงเรียนอย่าง คุณเคยไหม

เนื้อมันร่อน กัดแล้วอร่อยหวานกรอบ
ลัยมีไหมเงาะมหาลัยน่ะมีไหม
เนาะอะไรไม่มีไม่เลยไม่เลย